ข่าวนี้เนี่ยผมเชื่อเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนอ่านจบ
คุณผู้ชมก็ยังงงอยู่เพราะผมก็ยังงงอยู่
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาส่งข้อความไปทางกล่องข้อความ
ของเพจหนึ่งที่นครนายกบอกมาช่วยหน่อย
หนูเนี่ยถูกตำรวจจับขังไว้ในแฟลต์ตำรวจสี่วันแล้ว
มาช่วยหน่อย แล้วไปดูตอนตอนช่วยเสร็จแล้วครับ
นี่ตำรวจโดยท่านรองสารวัตร รองผู้กำกับบ้านนานะครับ
กำลังงัดห้องซึ่ง มี หญิงสาว อยู่ในห้อง
สพบ้านนาครับนครนายก
ออกมาแล้วครับ น้องหญิงสาวที่โดนกักขังอยู่ ช่วยผู้ต้องหาออกได้แล้ว
วันแล้วไปไหนมาไหนก็โอเค

คุณเป็นใคร
คุณประกันล่ะคุณประกันดิ จะเอาใช่ไหม เออ โอเค โอเคครับครับ โอเค โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ ลองครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเริ่มงงไปกับผมนะ
ตำรวจมางัดห้องตำรวจมาช่วยผู้หญิง
ออกมาได้เดี๋ยวจะงงกว่านี้
เพจพักใหม่จังหวัดนครนายกได้รับแจ้งว่านางสาวบี
ร้องเรียนไปที่กล่องข้อความของเพจนี้บอกมาช่วยหน่อย
ถูกดาบตำรวจกักขังไว้ในแฟลต์ตำรวจสพบ้านนา
เพจพักใหม่เขาไปแจ้งพันธบรวจเอกสุภาชัยใจการ
รีบนำกำลังไปตรวจสอบห้องดังกล่าวไปกันหน้าตาตื่นเลยนะครับ
แฟลต์ตำรวจก็อยู่ในสพบ้านนานแหละชั้นสี่ขึ้นไป
ไปถึงไปเจอเอาห้องนี้กุญแจล็อกอยู่
ตำรวจก็งัดห้องสิครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ใช้เวลางัดอยู่สักครู่ก็เปิดประตูได้
พบนางสาวบีอยู่ในห้องคนเดียวจริง
แต่นางสาวบีไม่ได้มีอาการหวาดกลัวเดินออกมาคุยกับเจ้าหน้าที่แบบปกติ

ระหว่างจะเดินลงจากแฟลต์
นายดาบ ผู้ถูกกล่าว หาว่าเป็นคนขังและเป็นเจ้าของห้องมาถึงครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ได้ยินไหมที่ไม่พอใจที่ถามว่าคุณเป็นใคร
เขาไม่พอใจถามเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือผู้หญิงบอกคุณเป็นใคร
ซึ่งเจ้าหน้าที่บางท่านก็ไม่ได้สวมเครื่องแบบ
จากนั้นนายดาบก็หันมาต่อว่าเพจพักใหม่
ที่พาตำรวจไปช่วยเนี่ยมีปากเสียงกันรุนแรงฮะ

ก็ถามภูมิกับบอกว่าจะดำเนินคดีอย่างไรเนี่ย
ถ้าทำคดีตรงไปตรงมาช่วยเหลือลูกน้องนะ

ถ้าทำคดีไม่ตรงไปตรงมาช่วยเหลือลูกน้อง
เดี๋ยวเพจจะดำเนินคดีกับท่านภูมิกับนี่แหละ
จนท่านภูมิกับบอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอสอบปากคำทุกฝ่ายก่อนครับ
เอาล่ะมาดูตัวต้นเรื่อง
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวบีเธอเล่าบอกว่า
คบหากับดาบตำรวจมาประมาณสามปีแล้ว

แต่เธอเป็นคนบอกให้นายดาบเนี่ยล็อกห้องเอง

ยอมรับว่าเคยทะเลาะกันจริงแต่ไม่ได้รุนแรง

แต่เธอบอกเธอทนอยู่มาทนอยู่มานะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องการจะอยู่กับนายดาบแล้ว
แต่ไม่กล้าจะกลับไปอยู่กับบ้านญาติ
เพราะกลัวจะถูกในดาบตามไปทำร้าย
จึงขอความช่วยเหลือไปทางเพจพักใหม่

ขณะนี้เคลียร์กับนายดาบเรียบร้อยแล้ว
ไม่เอาผิดอะไรเขานะลองฟังเสียงดูครับ

ทีมข่าวถามว่าแล้วจะกลับไปอยู่ด้วยกันไหม
นางสาวบีบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปอยู่กับญาติก่อน
แต่แต่หนูยังไม่ได้เลิกกับนายดาบนะ

พอญาติของนางสาวบีมาถึงสพบ้านนา
ดาบก็เดินออกมาพร้อมกับนางสาวบีนะครับ
ขับรถไปส่งกันที่บ้านพร้อมกับญาติญาติ
โดยทั้งสองคนก็ไม่ได้มีท่าทีว่าโกรธอะไรกัน
ทำให้ตำรวจกับเพจพักใหม่ฮะนะครับ

งงตั้งแต่ต้นข่าวจนถึงท้ายข่าว
ก็ทั้งทั้งตำรวจทั้งทางเพจก็คงกลับบ้านไปพร้อมกับพูดในใจว่าเรามาทำอะไรตรงนี้

ครับผมเออเขาก็ดีกันนะ